พาคุณผู้ชมไปดูเทศกาลตีหมอนนานาชาติกัน
ก็ถือเป็นการเล่นที่เรียกได้ว่าสนุกกันตั้งแต่เด็กยันโตเลยล่ะ
ตอนนี้มีประเทศทั้งในยุโรปแล้วก็เอเชีย
ที่จัดเทศกาลนี้มีคนเข้าร่วมเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ประชาชนหลายร้อยคนร่วมใจกันพกหมอนมาจากบ้าน
เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมตีหมอนกันอย่างคึกคักค่ะ
โดยงานนี้มีหลายคนนะคะแต่งตัวเลียนแบบตัวการ์ตูนดังอย่างซุปเปอร์แมน
หมีเท็จก็มาค่ะเพื่อเป็นการสร้างสีสันให้กับงานนี้

แล้วก็เห็นว่ากิจกรรมนี้เป็นการผ่อนคลายความเครียดได้เป็นอย่างดี
ส่วนที่รัฐโอไฮโอซึ่งร่วมกิจกรรมนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้ว
ก็ยังคงได้รับความสนใจจากประชาชน
ที่เข้าร่วมกิจกรรมตีหมอนที่ตลาดในเมืองคลีฟแลนด์กันอย่างคึกคักเลยค่ะ
ไปต่อที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีนะคะ
ประชาชนหลายร้อยคนก็ไปรวมตัวกันที่หน้าประตูแบรเดนเบิร์ก
ร่วมกิจกรรมตีหมอนอย่างสนุกสนานเหมือนกัน
ถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะร้อนจัดในช่วงฤดูใบไม้ผลิ
ผู้ร่วมกิจกรรมก็บอกว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สนุกค่ะ
เพราะว่าสามารถที่จะใช้หมอนตีใครก็ได้
โดยไม่ต้องกังวลว่าเขาจะเจ็บหรือเปล่า
ส่วนชายหนุ่มอีกคนบอกเหมือนกันนะคะว่า
ชอบกิจกรรมนี้มากเพราะว่าทำให้เขาได้เจอกับสาว
แล้วเขาก็มักจะเลือกใช้หมอนตีแต่ผู้หญิงค่ะ
เพื่อที่จะได้ทำความรู้จักกับเธอ
ซึ่งหลังจากกิจกรรมนี้จบลง
แน่นอนว่าพื้นที่ดังกล่าวก็เต็มไปด้วยขนนก
หล่นกระจายทั่วบริเวณเลยทีเดียวค่ะ
ปิดท้ายกันที่บรรยากาศในเอเชียอย่างที่ฮ่องกงนะคะ
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่นี่นับร้อยคน
ต่างก็สวมชุดนอนพร้อมกับหมอนคู่กาย

บางคนแต่งชุดแฟนซีมาร่วมกิจกรรมเหมือนกันค่ะ
ก็เลยทำให้พวกเขากลายเป็นเป้าในการถูกโจมตี

ก็รวมตัวกันที่จตุรัสลิเบอร์ตี้
ซึ่งส่วนใหญ่บอกว่ารู้สึกเหมือนได้ย้อนไปอยู่ในวัยเด็กอีกครั้งหนึ่ง

ในการช่วยปลดปล่อยความเครียดจากการทำงานด้วยนะคะ
พูดถึงเทศกาลตีหมอนนี้ก็มีจุดเริ่มต้นมาจาก
นักศึกษามหาวิทยาลัยโตรอนโต
ที่จัดกิจกรรมเล่นกันในปี สองพันห้าร้อย
กลายเป็นกิจกรรมที่แพร่หลายกันไปทั่วโลก

ผู้เข้าร่วมต้องใช้หมอในการตีกันเท่านั้น
และห้ามตีคนที่ไม่มีหมอนจะสู้ด้วยค่ะ